จะพาไปตลอดกินกัน
ร้านนี้ผมบอกเลยว่าเหมาะมากสำหรับคู่รักข้าวใหม่ปลามัน
เหมาะกับวาเลนไทยมากเลย
ช่วงเดือนกุมภาพันธ์แบบนี้ไปเที่ยวไปกินกันได้นะครับ
ชื่อร้านคือร้านข้าวใหม่ปลามัน

ไปกันได้ในช่วงของ ตลอดกิน

ผมขับมาถึงที่นี่แล้วนะครับ
ที่อำเภออำภาวาจังหวัดสมุทรสงครามครับ

ร้านข้าวใหม่ปลามัน
โอ้โหฟังแล้วมันน่าจะเหมาะกับ
รวมไปถึงคู่ที่เพิ่งจะแต่งงานกัน
แต่จริงมันมีที่มาที่ไปสำหรับชื่อร้านข้าวใหม่ปลามัน

ผมมาพร้อมกับรถคู่ใจของผมนะครับ
ไม่รอช้าเดี๋ยวไปจอดรถแล้วก็เข้าไปตลอดกินกันเลยครับ

กับอาหารเต็มไปหมดเลยทีเดียวครับ

เดี๋ยวผมขออนุญาตแนะนำเจ้าของร้านก่อนนะครับ

โอ้โหวางเรียงรายน่าทานทั้งนั้นเลยนะครับ

แต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปชิมรสชาติกันนะครับ
แล้วก็ไปพูดถึงที่มาที่ไปของแต่ละเมนูเนี่ย
อยากให้พูดถึงที่มาของร้านหน่อยนะครับ
ชื่อร้านของเราข้าวใหม่ปลามัน

คุณอยู่กรุงเทพจะมาทานร้านเราเนี่ย
ครับ อืมถ้าจะมาแล้วเนี่ยต้องได้ความสุข

เป็นช่วงฤดูที่มีความสุข

เพราะว่าข้าวเราปลูกหน้าฝน

เราก็มาอ้วนมันกินอร่อยหน้าหนาว
ข้าวใหม่มียางปลาหน้าหนาวมีมัน
ที่สำคัญพ่อแม่ลูกนั่งกินข้าวล้อมวงกันเนี่ย ครับ

ในการตกแต่งร้านเรามีที่มาที่ไป

ร้านเราเป็นโครงสร้างไม้ไผ่ใบจาก
ไม้ไผ่ใบจากเนี่ยเราก็ไปแช่สารบ่อแหลก

เพราะว่าในเนื้อไม้มีแป้งน้ำตาล ครับ
ไก่ที่จะไอ้ไอ้
มอดจะล่วงลงมาเนี่ยเราก็ไปสลายแป้งน้ำตาลก่อน
เรื่องนี้รับรองได้ไม่มีปลงไม่มีปลวก

เมนูแรกที่เราควรจะลองลิ้มชิมรสเนี่ยคือเมนูอะไรครับ
ก็เป็นเมนูแกงอ่อมกันเชียงปูยอดหนามพุ่งดอ
รสชาติเข้มข้นหวานมันพอดีแล้วก็มีความเผ็ดหอมของเครื่องเทศนี่คือเมนูอะไรครับ

เข้าปากแล้วอื้อออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ
นูนี้มันดูแบบแปลกตายังไงพี่กลมีใบชะครามใช่ไหมครับแล้วก็ราดด้วยน้ำกะทิปลาที่ทอดนี่เป็นปลาอะไรครับ ปลาหมอเทศแดดเดียวเป็นปลารักครอบครัว อ๋อเมนูเนี้ยเหรอฮะ
เหมาะกับผมมากเลยเป็นคนรักครอบครัว อร่อยมากเลยหวานมัน สุดยอดครับเมนูนี้ สำหรับจานนี้ พี่แก่ครับ
ปลาทูแดดเดียวฮะ ครับ

ปูไข่นึ่ง ปูไข่นึ่งครับ
เป็นยังไงฮะของที่นี่เราเอาเนื้อปูมาจากไหนอะไรยังไงฮะ
อ๋อปูก็จะเลี้ยงอยู่แถวนี้ฮะ อ๋อเลี้ยงเอง
ครับผมเลี้ยงเองด้วยแล้วก็ซื้อเพื่อนบ้านด้วย

อร่อยมากเลย สุดยอดเลยครับ
ถ้าหากจะมาร้านนี้เชื่อเหลือเกินคุณผู้ชมดูแล้ว
น้ำลายสออยากจะมาอยากจะมาชิมแล้วเนี่ย
หมายเลขโทรศัพท์ครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หก หก ศูนย์ ศูนย์ หก ครับ
เอาล่ะคุณผู้ชมครับและนี่คือทั้งหมดของตลอดกินกันในวันนี้

เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับเก็บบัตรที่เหลือ
และที่สำคัญต้องขอขอบคุณพี่แกะด้วยนะครับ
ที่ให้โอกาสกับช่วงของตลอดกินมากินกันในวันนี้
เพื่อให้คุณผู้ชมนั้นได้มีโอกาสมาทานที่นี่บ้าง
ขอบคุณมากครับพี่แกะครับ
เอาล่ะที่เหลืออยู่ดีรับรองหมดแน่
เพราะว่าอร่อยขึ้นชื่อสุดเลยทีเดียว

ผมจะขออนุญาตดูเอาไว้
เพื่อจะไปฝากน้องใบตองที่สตูด้วยนะ
เดี๋ยวไปเจอกันต่อในสตูดิโอครับ